นอกจากหลายภาคส่วนในประเทศไทยนะคะที่ร่วมจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วนะคะ
ส่วนของต่างประเทศมีการจัดงานเช่นกัน
ที่สถานทูตเบลเยี่ยมจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ส่วนชาวไทยในลอสเองเจลิสสหรัฐอเมริกาค่ะพร้อมใจกันติดตั้งบิลบอร์ดเฉลิมพระเกียรติ
ย่านไทยทาวน์ถนนฮอลลีวูดเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนด้วยกันค่ะ
พร้อมเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ข้าราชการและชุมชนไทยในลอสแองเจลิส
พร้อมใจกันถวายความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา
นอกจากนี้ค่ะผู้เข้าร่วมงานยังร่วมกันแปรอักษรถวายพระพรและร้องเพลงสดุดีมหาราชากันอย่างพร้อมเพรียง
สร้างความประทับใจให้กับชาวอเมริกันที่เห็นถึงความจงรักภักดีของประสบกนิกรชาวไทยค่ะ
ส่วนที่ประเทศเบลเยียมนะคะนางบุษบามาดแลงเป็นเอกอัครราชทูตประจำกรุงบรัสเซลส์
เป็นประธานจุดทูบเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมเปิดกรวยกระทงดอกไม้
กล่าวราชสะดุดีเฉลิมพระเกียรติและถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่วัดไทยธรรมารามเมืองวอเตอร์ลูนะคะ
จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีได้ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชา
ขณะที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคลค่ะ
นายริกวานเดอนูดา ซึ่งเป็นชาวเบลเยียมบอกว่าเป็นพิธีการที่สวยงามนะคะ
ทำให้รู้สึกทึ่งและชื่นชมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
และความรักเทิดทูลต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทยในเบลเยี่ยม
แม้จะอยู่ไกลคนละซีกโลกก็ตามค่ะ ครับ